ฮัลโหลครับ
ไข่ปิ้ง
หนึ่งในสามแล้วเดี๋ยวผมรีบสำรวจ

เรื่องของอ่าใช่ไหมลูก เออเดี๋ยวเรากำลังพิพากษาให้ได้
ไม่เป็นไรเนาะ แก
ไม่เป็นไรวันนี้ แล้วก็รอวันนี้
ก็ห้าปีน่าจะเข้า
เข้าใจว่าเสียใจแต่ยังพยานเอกสารหลักฐานมากพอสมควร
ถ้าเราเขียนลอยๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดศาลยกแล้ว จะไม่มีโอกาสแล้ว ครับ
รีบกลับมาคาดว่าไม่เกินสัปดาห์หน้าวันจันทร์อังคาร
ระวังยามอะไรด้วย
ครับ

คุณ
ได้เนี่ย ไข่ปิ้ง หนึ่งในสามแล้วเดี๋ยวผมรีบทำเรื่องเราเหลือประกัน แล้วก็ในเรื่องของการใช่ไหมลูก เดี๋ยวเรากำลังพิพากษาให้ได้ ไม่เป็นไร

ไม่เป็นไรวันนี้ แล้วก็รอวันนี้
ก็ห้าปีน่าจะเข้า นะเข้าใจว่าเสียใจเข้าใจยังพยาน
เอกสารหลักฐานมากพอสมควร ถ้าเราเขียนลอยๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดศาลยกแล้ว
จะไม่มีโอกาสแล้ว จะรีบกลับมาคาดว่าไม่เกินสัปดาห์หน้าวันจันทร์อังคาร ครับ
ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือสิ่งเราทำต่อไปคือเรื่องของการขอพักโทษ ครับ

ต้องมีพยานเอกสารหลักฐานมากพอสมควร
ถ้าเราเขียนลอยๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดศาลยกแล้ว จะไม่มีโอกาสแล้ว

รีบกลับมาคาดว่าไม่เกินสัปดาห์หน้าวันจันทร์อังคาร

ครับ เรื่องของรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นมาพิจารณาคดีใหม่

เพราะตอนนี้ก็คือเขาติดไปแล้วหนึ่งปีแปดเดือน

นะครับรีบมาดูเรื่อง ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบ